คืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตน้ำหอม
แถวเขตราชบุรณะเจ้าหน้าที่ก็พยายามเข้าไประงับเหตุ
หนึ่งในนั้นคือดรนิธิพัฒน์นิติพงศกุล
เป็นรองประธานอพรเขตราชบุรณะ
หลังจากที่เข้าไปที่เกิดเหตุเกิดอาการแน่นหน้าอก
หายใจไม่ออกรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอผลชนสูตรก่อน
ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรสำหรับการเสียชีวิต
แต่วันนี้ญาติเตรียมไปรับศพ
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะคะ
ทางญาติค่ะวันนี้ก็เตรียมเดินทางไปรับศพ
ดรนิติพัฒน์นิติพัฒน์นิติพงศกุลผู้อำนวยการหลักสูตรการป้องกัน
และเป็นรองประธานอพรเขตราชบุรณะ

เข้าไประงับเหตุไฟไหม้สารเคมีภายในโรงงานบรรจุน้ำหอม
อยู่ในซอยประชาอุทิศ ยี่สิบ เขตราชบุรณะนะคะ
วันนี้ญาติค่ะเตรียมเดินทางไปที่โรงพยาบาลสิริราช
หลังจากที่ส่งผลชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงว่า
เกิดจากการสูดดมสารเคมีเข้าไปขณะระงับเหตุหรือไม่
โดยจะนำร่างมาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดบางประกอบเขตราชบุรณะนะคะ
สำหรับการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของดรนิติพัฒน์
นำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจแก่ครอบครัวค่ะโดยเฉพาะคุณแม่นะคะ
ก็คือนางมุกดาหงโตอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
ยังคงอยู่ในอาการเสียใจร้องไห้ตลอดเวลา
เพราะยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียลูกชายแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ
นอกจากนี้เปิดใจกับทีมข่าวค่ะบอกว่า
ช่วงนั้นได้รับโทรศัพท์แจ้งให้ไปที่โรงพยาบาลด่วน
ตอนนั้นลูกหลานบอกเพียงว่าดรนิติพัฒน์โทรศัพท์มาบอกว่าแน่นหน้าอก
อยู่ที่โรงพยาบาลให้รีบไปหา
ตัวแม่เองคิดในใจว่าไม่น่าจะมีอะไรร้ายแรง
ลูกชายอาจจะแค่พักผ่อนน้อย
เพราะว่าเป็นคนแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไร
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลบอกแทบสุดเลยนะคะ
หลังจากที่ทราบว่าลูกชายเสียชีวิตค่ะ
ทำใจ เช็ดน้ำตา พยายามเดิน เข้าไปหาลูกชาย เขาเหมือนเขานอนเฉยๆไง เขาเหมือนเขาไม่ได้ตาย แม่ก็ไปกอดลูกหอมลูก
ขณะที่จากการตรวจสอบโรงงานดังกล่าวที่เกิดเหตุเพลิงไหม้

แล้วก็มีการปรับปรุงเป็นโรงงานทำน้ำหอม

กำลังผสมสารเคมีระหว่างด่างทัพทิมกับฟอร์มาลีน
เพื่อที่จะฆ่าเชื้อเตรียมทำห้องแล็บปลอดเชื้อบรรจุน้ำหอม
ช่วงนั้นค่ะเกิดควันไฟลุกไหม้ถังพลาสติก
ต่อมาดรนิธิพัฒน์ผู้เสียชีวิตพร้อมเจ้าหน้าที่อปพร.
เข้าไปตรวจสอบและเข้าไประงับเหตุก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะ
ขณะนี้พนักงานสอบสวนสนราชบุรณะอยู่ระหว่างเร่งหาสาเหตุ
การเกิดเพลิงไหม้โดยจะมีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับโรงงานเนี่ย
มาสอบถามถึงขั้นตอนการผสมสารเคมีว่ามันถูกต้องหรือเปล่า
หากพบว่ามีความผิดต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ